ข่าวนี้เนี่ยนะตำรวจกำลังจับตัวผู้ชายคนนี้

ระหว่างที่เอาตัวเขาขึ้นบันไดโรงพักไป

หนีอย่างเดียวไม่พอถอดเสื้อผ้าด้วย ล่อนจ้อนเลยค่ะโอ้โฮ ครับ
โอ้โหกระพริบตานี่คือหายไปแล้วนะคะคุณผู้ชม
เนี่ยให้ดูภาพตอนที่เกิดเหตุการณ์

ทีนี้พอมาจอดตรงบันไดหน้าโรงพักเนี่ย
เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะตอนจังหวะที่เขากำลังก้าว

อีท่าไหนไม่รู้ก้าวไปได้สองสามก้าว
บันไดไปได้สองสามขั้นแล้วหันตัวกลับวิ่งหนีเลยค่ะ
จับภาพได้ผู้ชายคนที่เขาลงมาจากรถที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะ
คือนายอานนท์แตงไทยอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เขาโดนคดีเกี่ยวกับพรบอาวุธปืนพื้นที่สภ.สาขลาเนี่ยนะคะ
แล้วจังหวะที่กำลังขึ้นบันไดโรงพักไปได้
สองสามเก้าเขาชักขากลับค่ะตอนนั้นตำรวจเผลออยู่ไง
ไม่ได้จับตัวเขาอยู่เขาก็วิ่งหลบไปไปซ่อนอยู่ที่
พื้นที่ป่ารกร้างอยู่ห่างจากโรงพักสักร้อยเมตรได้นะคะ
ทีนี้ตำรวจสพพระสมุทรเจดี
ชุดปฏิบัติการพิเศษภูทรจังหวัดสมุทรปราการ ชุดฉลามขาวเนี่ยครับ
ระดมกำลังกันค่ะต้องปิดล้อมพื้นที่
ใช้เวลาในการค้นหาล่าตัวในอานนท์
ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงค่ะนี่นี่ดูตอนที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการนะคะ
ท้ายที่สุดคุมตัวอานนท์ออกมาจากป่าร้างที่ตำบลป่าคลองบางปรากฏได้
แล้วสภาพตอนที่ คุมตัวอานนท์ออกมาเนี่ยนะอื้อหือครับ
ไม่ได้ใส่อะไรอะเปลือยล่อนจ้อนเลย
เจ้าหน้าที่นะต้องเอาเสื้อผ้ามาให้ใส่แล้วนำตัวอานนท์เนี่ย
ค่ะ ได้ปืนมาได้ พี่พี่พี่ยืนยืนก่อนยืนก่อนใส่เสื้อผ้าก่อนเดี๋ยวมาตรงนี้โป๊ะโป๊ะโป๊ะ จนเอาเสื้อเลย โป๊ะโป๊ะโป๊ะ ข้างในพี่ ทำมือที่มาให้ละ เดี๋ยวผ้าขาวนุ่งก่อนแป๊บนึง หาก่อนเดี๋ยวหาก่อน เจอแล้วนายเจอแล้ว
โอ้โหเนี่ยค่ะเดินล่อนจ้อนแบบนี้
ต้องเอาสติ๊กเกอร์ช้างมาติดเอาไว้เนี่ยนะคะ

ร่วมในการปฏิบัติ ปฏิบัติการล่า ตัวในอานนท์ครับ
เขาบอกว่าหลังจากที่นายอานนท์หลบหนีไป
เจ้าหน้าที่ก็มีการระดมกำลังกันค้นหาในป่ารกทึบ
เพราะว่าคิดว่าอานนท์คงจะหนีมาซ่อนตรงนี้แหละ

บังเอิญว่าเราค่อนข้างรู้พิกัดชัดเจนนะป่ารกทึบ
หายากแต่เราก็มองว่ามันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ

อาจจะเกิดความเกรงกลัวหรืออะไรไม่รู้นะฮะ
ก็เป็นลักษณะของผู้ต้องหาอยู่แล้วฮะ
เขาก็ต้องคิดจะหลบหนีเสมอเพื่อหลบหนีการดำเนินคดี
ผลการจับกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เราก็ค้นหาได้โดยละม่อมฮะไม่ได้มีอะไร

แต่ที่สงสัยคือแก้ผ้าทำไม

ไปถามอานนท์เหมือนกันอานนท์สารภาพ

ที่ก้าวขึ้นบันไดไปสองสามก้าวแล้วก็วิ่งหนีมา

แต่ทีนี้ในหัวมันคิดตลอดเลยนะ
ทำยังไงดีจะหลอกตำรวจยังไงดี

ถอดเสื้อผ้าถอดกางเกงแล้วโยนไปคนละทิศคนละทาง
อย่างน้อยตำรวจมาเกิดเจอเจอเสื้อผ้าก่อน

โดนเรื่องของหลบหนีการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่ไปค่ะ